ประตูเข้าไปเพื่อที่จะไปสำรวจห้องพักของผู้เช่าผู้หญิงคนหนึ่ง
แต่ปรากฏว่าเจออะไรแทนให้คุณผู้ชมไปดูพร้อมกันนะฮะ โอ้โหหอเราเจออย่างนี้เขาแล้ว ดูสิครับ เพิ่งเคยเห็นนะครับ
ดู เห็นแต่ในทีวี พ่นยา พ่นยา

ผมโปรยไปว่าห้องเช่าของผู้หญิงคนหนึ่งเปิดไปเจอ
อะไรคุณไม่คิดเจอตุ๊กตาเจอความเรียบร้อยอะไรไม่ใช่เหรอ?
สิงั้นจะไม่เป็นข่าวหรอกถูกไหม
คนที่ถ่ายไว้แล้วเป็นเจ้าของห้องเขาบอกโอ้โหมกจริงเลยนะฮะ

คือห้องนี้นะฮะมีผู้เช่าเป็นผู้หญิงให้เช่าเอาไว้พักอาศัยลำพัง
ผู้เช่ารายนี้ค้างจ่ายค่าเช่าเป็นเวลานานจนกระทั่งตัวผู้เช่าเองเนี่ยตัวผู้ให้เช่าเองเนี่ยรู้สึกว่าผิดสังเกตไง
ก็เลยเอาล่ะเอากุญแจมาเปิดประตูห้องเข้าไปดู
เท่าที่เห็นนะคุณสกปรกมากแล้วเขาบอก มีผ้าอนามัยด้วยนะนะครับ ใช่
ในคลิปเนี่ยคนดูแลหอพักพยายามเดินเข้าไปข้างในแล้วก็จะฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อนะครับ
โอ้โหเต็มไปด้วยขยะเลยเศษอาหารทิ้งไว้จนขออภัยคุณผู้ชมขออภัยจริง
หนอนขึ้น หนอนขึ้นนะฮะในห้องเขาบอกโอ้โห มันไม่มีที่ว่างให้พักที่ว่างให้นอนเลยนะครับ
แล้วคนที่อยู่คนเก่าเนี่ยเขาอยู่ยังไงนะครับ
ความยาว สอง นาที แปด วินาที พร้อมข้อความระบุว่า แฮชแท็ก อยู่เข้าไปได้ยังไง
กองขยะก้อนโตและยังไม่จ่ายค่าเช่าหนีไปอีกกลับไปรับผิดชอบด้วย
อายุทยาหอพักในหมู่บ้านสินทิวาโรจนะประตูเอนะจ๊ะดูเอาสภาพนี้
น้องผู้หญิงอยู่คนเดียวหนีค่าเช่าห้องนี่บอกพี่กัดเรียบร้อยนะฮะ
คลิปนี้คนเข้าไปแสดงความคิดเห็นเยอะเลยในเสียงเดียวกันเลย
ก็คือสกปรกจริงนะฮะและอยากให้ไปรับผิดชอบด้วยนะครับ
แต่หลายคนก็เป็นห่วงเหมือนกันนะบอกเอ๊ะหรือผู้เช่าที่หายตัวไป
เราไม่รู้เลยว่าจริงแล้วเขาเช่าห้องนี้ไว้พักอาศัยจริง
หรือเขาแค่แบบเอาไว้แบบ เอาไว้ทิ้งเก็บ
ปาร์ตี้เจอเพื่อนสังสรรค์เฮฮาอย่างเดียวแล้วก็ทิ้งทิ้ง